แต่ตอนนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความแปลกบนความศักดิ์สิทธิ์

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าสิ่งนี้เนี่ยอยู่คู่ชาวบ้านมากว่าร้อยปีแล้ว
ตั้งจิตอธิษฐานพนมมือไปที่วัดแห่งนี้พร้อมๆกันค่ะ

ไปที่วัดป่าประดูกพระอารามหลวงอำเภอเมืองระยองค่ะคุณผู้ชม
วัดนี้อยู่ในเขตเทศบาลนครระยองเลยนะคะ
จากที่นี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างพระสายญาติตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ที่พุทธศาสนิกชนนิยมมากราบไหว้แล้วก็ยังมีนี่ค่ะ

บ่อน้ำโบราณอายุกว่าร้อยปีค่ะ
นี่ค่ะบ่อน้ำนี้นะคะตั้งอยู่กลางถนนกลางวัดเลย
ผู้ที่มาทำบุญเขาเชื่อกันว่ามันเป็นบ่อน้ำโบราณอายุกว่าร้อยปี
เสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอะไร
เพราะว่าน้ำในบ่อแห่งนี้เนี่ยที่วัดเนี่ยนะคะ
เขาจะมาทำเป็นน้ำมนต์ในพิธีสำคัญต่างของวัด
และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือน้ำในบ่อจะผุดขึ้นมาตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปฟังเจ้าอาวาสท่านพูดถึงบ่อน้ำร้อยปีกันหน่อยดีกว่าค่ะ เจริญพรบรรดาญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระครูโสภิตปัญญากร วัดป่าประดู่พระอารามหลวง ก็จะได้แจ้งให้บรรดาญาติโยมได้ทราบว่าวัดป่าประดู่นั้นมีบ่อน้ำโบราณ มีอายุเกิน
อยู่ที่ในบริเวณวัดป่าประดู่
ซึ่งสมัยก่อนนั้นบรรดาญาติโยมที่ในตลาดระยอง
ก็ได้มาใช้น้ำบ่อนี้ไปใช้
ในทุกวันนี้ทางวัดป่าประดูก็ยังใช้บ่อน้ำบ่อนี้อยู่

ให้พุทธศาสนิกชนเข้าวัดทำบุญแล้วก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ

ท่านบอกด้วยว่าบ่อน้ำเนี่ยใช้มาตั้งแต่ปีโบร่ำโบราณนานมาแล้ว
แล้วก็หยุดใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพราะมันตั้งอยู่ถนนกลางวัดนะคะ
มันก็ไม่ค่อยสะดวกจนกระทั่งสามปีที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง
มียมท่านหนึ่งบอกว่าบ่อน้ำนี้ใช้มาตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าอากงอาม่าก็ใช้บ่อน้ำนี้แหละนะคะ
ในการทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอเถอะนะว่าขอเป็นเจ้าภาพในการบูรณะบ่อน้ำร้อยปีนี้ขึ้นมาใหม่
ชาวบ้านคนยุคนี้ก็จะได้ร่วมกันทำบุญทำกุศลแล้วก็เอาน้ำนี้ไปทำพิธีด้วยนะคะ

ท่านเจ้าอาวาสก็เลยอนุญาตแล้วก็ขอเชิญชวนญาติโยม
รวมถึงคุณผู้ชมที่เป็นแฟนตลอดข่าวด้วยนะ
ไปเสริมสิริมงคลไปบูชาไปรดน้ำมนต์ที่บ่อน้ำโบราณร้อยปีกันได้
ที่วัดป่าประดูจังหวัดระยองฮิ
ระยองฮิ

เนี่ยค่ะไปสักการะพระพุทธศัยญาติตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวด้วย
และยังมีโบสถศักดิ์สิทธิ์โบราณกว่าร้อยปีที่วัดแห่งนี้
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ร้อยปีของที่นี่ด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของวัดนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อด้วย
ใครที่แวะเวียนไประยองอยากจะไปเห็นกับตา
อยากจะไปบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลความสบายใจส่วนตัว
อันนี้เรียนเชิญเลยนะคะว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่เราก็ไปกันได้

จังหวัดระยองเนี่ยบางคนนึกถึงว่าจะไประยองไปทะเลนะ
เราจะไปกินอาหารทะเลเราจะไปเสม็ดเราจะไปอะไรแบบนี้
บางคนก็ลืมนึกไปว่าเฮ้ยเราเข้าวัดไปทำบุญบ้างก็ดี

นี่เป็นอีกหนึ่งวัดนะคะที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ